มันยังไงยังไงกันอยู่นะคะเพราะว่าลุ้นกันแทบตายสุดท้าย
อ้าวไม่ใช่เหรอพลอยเชอร์มานแล้วก็คุณแอนดริวเกร็กสันนั่นเองนะคะ
หลายคนเนี่ยบอกว่าคู่นี้ดูมีเคมีเข้ากัน แฟนคลับเชียร์เยอะมากเลยนะคู่นี้
ใช่แล้วนี่เขาบอกว่ามีข่าวดีออกมาตอนแรกเราว่าเออ
เขาข่าวดีเขาประกาศเปิดตัวหรือเปล่าเพราะว่าคุณมัมพลอยเชอร์มานี่นะคะ
ล่าสุดถูกสามพิธีกรสามแซ่บเขาไปล้วงความลับกันที่บ้านถึงเรื่องราวความรักค่ะ
งานนี้สไตล์พลอยเนาะไม่มีกั๊กค่ะเปิดหมดเปลือกเลย
บอกเลยว่ากำลังซุ่มคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มลูกครึ่ง
เราก็ดีใจหนุ่มลูกครึ่ง แอนดิวปะเนี่ย
เป็นเพื่อนกับฝ่ายชายแล้วเจอกันครั้งแรกที่งานเบบี้ชาวเวอร์ของลีเดียค่ะ
บอกว่าสเตตัสตอนนี้เป็นเพื่อนกันแหละแต่ว่าก็คุยไลน์กันทุกวันทุกวัน
มีการออกเดทไปด้วยเคยไปเที่ยวด้วยกันมาแล้ว
ฝ่ายชายเนี่ยเขาอยู่ฮ่องกงเป็นหลักพอไปมาเอาไม่ใช่แอนดริวว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก และหลายคนกังวลว่าเออ
ระยะทางจะเป็นอุปสรรคสำหรับความรักครั้งนี้ของคุณมัมหรือเปล่านะคะ
พลอยบอกเลยว่าไม่มีอุปสรรคสำหรับพลอยค่ะเจ้าตัวประทับใจที่ฝ่ายชายเนี่ย
เป็นคนแบบสบายธรรมชาติและถามว่ามีลุ้นไหมพลอยบอกว่าก็เพิ่งเริ่มเอง
นะคะซีสบอกอย่างนี้เออส่วนแฟนคลับคู่จิ้นพลอยแอนดริวที่ตามลุ้นอย่างที่บอกไป
เฮ้ยเราต้องสดแห้วกันไปก่อนค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ถึงคุณมัมเขาจะมีว่าที่คนศึกษาดูใจหรือว่าว่าที่แฟนในอนาคตเนี่ยนะคะ
ก็ยังเป็นเพื่อนกับแดดดี้แอนดริวได้เหมือนเดิมนะคะ เห็นแล้วอยากให้ทั้งคู่ออกมาเล่นละครอีกด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตอนเล่นละครเคมีตรงกันซะเหลือเกินนะคะ